ส่วนอีกหนึ่งเรื่องราวเนี่ยก็เป็นอาชีพเหมือนกันเป็นการปลูกสตอเบอรี่
แล้วนอกจากเป็นการสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรพี่น้องที่เขาปลูกสตอเบอรี่ได้กว่า สองแสน บาทด้วย
ที่นี่ยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วยเรียกว่าเหมือนยิงปืนนัดเดี่ยวได้นกสองตัวเลยจ้า
ไปกันที่สวนสิงคำค่ะคุณผู้ชมอยู่ที่ตำบลห้วยเจริญราชอำเภอแม่ใจจังหวัดพยาวนะคะ
เกษตรกรพื้นที่นี้เขาปลูกสตอเบอรี่ส่งออกมากว่าสามปีแล้ว
และสตรอเบอรี่พันธุ์ที่ปลูกก็คือพันธุ์พระราชทานแปดศูนย์ หวานฉ่ำ โอ้โห
ถูกต้องแล้วก็มีรสชาติดีสีสวยนะคะคุณผู้ชมซึ่งช่วงต้นปีแบบนี้นะคะ
ผลผลิตจะออกมาเยอะมากมากเลยมีพ่อค้าแม่ค้าเดินทางมารับซื้อถึงสวนด้วยตัวเองค่ะ
ครับแล้วคุณผู้ชมคะเชื่อไหมว่าการปลูกสตอเบอรี่เนี่ย
สามารถสร้างรายได้ได้เป็นแสนต่อปีเลยนะคะ
ไปฟังเจ้าของเสียงเขายืนยันเจ้าของสวนเขายืนยันกันหน่อยค่ะ ครับมีคนมาซื้อกินเองและไม่กล้ามาฮับตัวครับผม
เขาขายนี่เฉลี่ยนี่กิโลกรัมประมาณ เฉลี่ยตอนนี้กิโลตกกิโลประมาณสองร้อยบาทครับผม
ต่อไร่ประมาณสองแสนกว่าบาทครับผม ไร่ละ สอง แสนกว่าบาท รายได้ดีนะ รายได้
ใช่ ผลไม้ทานง่ายรสเปรี้ยวเด็กผู้ใหญ่ก็ทานจริงๆคุณค่ะเพราะฉะนั้นนี่นะ สาวๆอะ ชอบทาน
มันเป็นผลไม้ที่ตอนนี้นิยมมากด้วยแล้วก็ใครเนี่ยไปซื้อที่สวนก็ได้ราคาถูกแล้วก็เหมือนว่าได้ไปท่องเที่ยวเชิงเกษตรด้วยอะค่ะ
ไปเก็บสตรอเบอรี่ด้วยมือตัวเองอะทานไปเก็บไปโอ้โหมีความสุข
ถ่ายรูปเซลฟี่ก็ได้ด้วยนะคะเรียกว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วย
เป็นแหล่งสร้างรายได้ของพี่น้องเกษตรกรชาวจังหวัดพยาวกันอีกด้วยนะจ๊ะ
ดูสิวิวทิวทัศน์มองไปข้างหลังก็เป็นภูเขาสวยงาม
ข้างหน้าก็เป็นสตรอเบอรี่สีแดงสดใสน่ารับประทานยิ่ง
คือสตอเบอรี่เนี่ยหลายคนก็เข้าใจว่ามันจะต้องปลูกได้เฉพาะบางพื้นที่ใช่ไหม
มีอากาศหนาวแต่ทำเป็นเล่นไปนะเท่าที่เราอ่านข่าวมาเนี่ย
แทบจะทุกพื้นที่ในประเทศไทยเริ่มจะปลูกได้แล้วนะ
มีวิธีการในการปลูกรวมไปถึงพันธุ์ของสตอเบอรี่ที่สามารถปลูกได้จริงในประเทศไทย
แล้วก็หลายพื้นที่เนี่ยก็ปลูกแล้วก็สร้างรายได้เป็นกรอบเป็นกรรมเลยนะ
ว่ารายได้ดีด้วยแต่ว่าก็อาจจะต้องศึกษาเรื่องของการปลูกสตอเบอรี่หน่อย
ว่าต้องดูแลรักษายังไงบ้างเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่มีความรู้จริง
ก็จะเสียหายหลายแสนอยู่เหมือนกันนะ
จริงแต่ว่าถ้าเกิดเป็นพันธุ์สตอเบอรี่พันธุ์พระราชทานแปดศูนย์เนี่ย
เป็นพันธุ์ดีที่ในหลวง รัชกาลที่เก้าพระราชทานพันธุ์มา ใช่
แล้วก็มีเอกลักษณ์รสชาติดีรูปร่างหน้าตาสวยด้วย

ใช่จะมีความแบบฉ่ำนิดนึงดิฉันชอบมากค่ะคุณ